ปฐุมธานีเกิดเหตุนักเรียนซึ่งไปเล่นบอล

ตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งเหตุนะครับว่า
มีเด็กมาซ้อมฟุตบอลที่สนามย่าเทียม
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
แล้วเด็กชายคนนี้ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตหมดสติ

พร้อมกับกู้ชีพโรงพยาบาลปฐุมธานี

ก็ไปช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเด็กคนนี้นะครับ

พื้นเป็นปูนแล้วก็มีน้ำท่วมเจิ่งนอง
เพราะว่าเด็กชายนรงฤทธิฉิมมีอายุสิบสี่ปี
นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมกล้าวปฐุมธานี

ใบหน้าด้านซ้ายมีบาดแผลไหม้
กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจกว่า สิบห้า นาที
หัวใจจึงเริ่มเต้นชีพจรกลับมานะครับ
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
นายนัทพรเพชรงามอายุ ยี่สิบ ปี
เพื่อนรุ่นพี่ของเด็กชายนรงฤทธิ์
เปิดเผยว่าขณะที่กำลังเตรียมตัวซ้อมฟุตบอลกับเพื่อน
จู่ได้ยินเสียงตะโกนว่ามีคนถูกไฟช็อตมีคนถูกไฟช็อต
นายนัทพรจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
เมื่อจับตัวน้องนะนายนัทพรเองก็โดนไฟดูด
เพื่อนอีกคนจึงรีบไปสับสวิตช์ไฟ
พนักงานสอบสวนระบุเบื้องต้นคาดว่า
ที่พักของโครงสร้างนี้นะฮะซึ่งเป็นโครงสร้างเหล็ก
แล้วก็มีน้ำท่วมเมื่อกี้ที่จุดที่ชี้ให้ดู
น้ำท่วมตรงโคนเสา อาจจะทำให้เกิดมีกระแสไฟฟ้ารั่ว
ก็ได้มีการเตรียมเชิญเจ้าของสนามมาสอบปากคำโดยละเอียด
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีการแก้ไขปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะครับ